มาดูความคืบหน้าจานิวนะฮะนักเคลื่อนไหวกิจกรรมทางการเมืองถูกคนร้าย
ทำร้ายร่างกายอีกแล้วเป็นครั้งที่สองในรอบหนึ่งเดือน
เพราะว่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก็เจอไปแล้วหนึ่งรอบ นะ ค่ะ
จะดีขึ้นแล้วก็โดนทำร้ายอีกนะฮะวงจรปิดก็เห็นภาพชัดเจนคนร้ายสี่คน
คุณผู้ชมนะฮะไปดักรอทำร้ายร่างกายตำรวจให้เอาสองคดีนี้มาเทียบเคียงกัน
ไปหาความเชื่อมโยงว่าเป็นขบวนการเดียวกันหรือไม่นะครับ ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะฮะ
ก่อนอื่นไปดูคลิปนี้ก่อนคุณผู้ชมดูนะครับนี่จานิวลูกศรสีเขียว
เดินมาแล้วเนี่ย นะฮะเสื้อขาวถือของมาและวงกลมนี่คือผู้ชายสองคนไปดักรอ
ขี่รถมานะฮะนี่ครับพอเห็นปุ๊บทำร้ายเลยครับโอ้โห
เอากระบองคล้ายกับคมแฝกนะฮะฟาด แล้วเหมือนจงใจฟาดที่หัวด้วย
ค่ะคือจะเอาให้แบบไม่พิการก็คือก็สาหัส
ได้รับความบาดเจ็บเยอะหน่อย หวังผลคือต้องสาหัสเลยอะครับ
นี่คือพฤติกรรมที่เหตุการณ์นายศิรวิทย์เสบรีที่วัดหรือว่าจานิวเป็นนักเคลื่อนไหว
กิจกรรมทางการเมืองถูกทำร้ายนี่คือกลางถนนรามอินทานะครับ
รามอินทาหนึ่งร้อยเก้าเขตครองสามวานะฮะตั้งแต่ยี่สิบแปดมิถุนายน
ก็คนร้ายจะเห็นว่ามีสี่คนแต่ว่าสองคนแรกขี่รถมาก่อนนะฮะ
ก็เป็นผู้ชายสวมเสื้อแขนยาวสีขาวคนซ้อนก็สวมเสื้อคลุมสีดำ
ทั้งคู่ใส่หมวกกระน็อกแบบเต็มใบปิดบังใบหน้าขี่ออกมาจากถนนพระยาสุเรน
ซ้ายเข้ามาจอดที่รามอินทาแล้วก็ดักรอจานิวที่บริเวณใต้สะพานลอยนี้นะครับ
ไม่ทราบทะเบียนเหมือนกันนะฮะก็แต่งกายคล้ายกัน
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบนะฮะไปหยุดรอนะครับ
พอเห็นจานิวปุ๊บเข้าปรีเข้าไปทำร้ายเลยครับเอาอาวุธที่เตรียมมาก็ไม่ไม่ทราบว่าเป็นคมแฝกเป็นกระบองหรือเป็นเป็นเหล็กนะฮะ
เพราะว่าเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันแบบเหมือนยืดได้หดได้อะครับ
แล้วเอาไปตีจานิวทำร้ายร่างกายสักยี่สิบวินาที
แล้วก็แยกแล้วก็หลบหนีไปคือจานิวนะพยายามหนีไปที่กลางถนน
แต่คนร้ายก็ยังไม่ยอมหยุดนะยังฟาดต่อจนแบบตาปูดบวมสมองก็กระทบกระเทือนนะครับ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะมีพยานบอกว่าจานิวเองก็พยายามที่จะวิ่งออกไปกลางถนนเพื่อให้คนร้ายนั้นหยุด
แล้วรถยนต์แถวนั้นก็บีบแตรจานิวก็ล้มลงแล้วก็มีคนตะโกนว่าตำรวจมา
คนร้ายถึงหยุดแล้วก็หนีไปนะครับ
ตามรายงานบอกว่าทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานสั่งการให้ฝ่ายสืบสวน
นำข้อมูลเหตุการณ์คดีก่อนหน้านี้ก็คือสองมิถุนายนที่จานิวถูกทำร้ายมาแล้วเนี่ย
ในพื้นที่สนห้วยขวางไปเทียบเคียงกันกับคดีที่เพิ่งเกิดขึ้น
เพื่อไปหาความเชื่อมโยงเพราะทั้งสองเหตุการณ์มันห่างกันไม่ถึงเดือนเองอะครับ
มิถุนายนกับยี่สิบแปดนะฮะ
แล้วลักษณะมันก็คล้ายกันเหมือนคนร้ายเขาเตรียมการมาก่อน
ดักรอและจงใจที่จะทำร้ายกันเลย
อันนี้มันก็เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นในส่วนของคดี
แต่ว่าทางครอบครัวเขาว่ายังไงก็ต้องติดตามด้วย
ซึ่งเรื่องนี้เองนะคะนอกจากครอบครัวก็คือคุณแม่ของจานิวเนี่ย
คือเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิดเป็นห่วงลูกมาก
โดยเฉพาะเรื่องของการกระทบกระเทือนทางสมอง
แล้วก็กระดูกบริเวณเบ้าตามันแตกด้วย

ใช่นะคะคุณแม่เป็นห่วงเรื่องนี้มากที่สุดนะคะ
แล้วก็ยังขอร้องด้วยนะคะบอกว่าอยากจะให้
คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
จับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ซึ่งผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
รับคำเลยบอกสั่งพบตรเร่งติดตามตัวคนร้าย
ที่ทำร้ายร่างกายจานิวมาลงโทษให้เร็วที่สุดนะคะ
นางพัฒนารีชาญกิจแม่ของนายศิรวิทย์เสรีที่วัฒ

บอกว่าอาการพูดถึงอาการของจานิวก่อนนะ

โดยทางแพทย์ก็อนุญาตให้เข้าเยี่ยมได้
แต่ว่าต้องไม่ใช้เวลานานจนเกินไป
ตอนนี้เป็นห่วงดวงตาและจมูกที่แตกจากการถูกทำร้าย
ส่วนอาการทางสมองไม่พบความผิดปกติใด
คาดว่าจะต้องใช้เวลาในการรักษาตัวอีกระยะ
หวังว่าตำรวจจะดำเนินการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
นอกจากนี้เบื้องต้นมีความประสงค์ด้วย
แม่บอกว่าอยากจะขอรับการคุ้มครองพยานค่ะ
ส่วนเรื่องของคดีนะคะพลโทคงชีพตันตรวานิชโคศก
แสดงความกังวลต่อการใช้ความรุนแรงกับผู้เห็นต่างทางการเมือง
สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติติดตามความคืบหน้ากรณีที่จานิวถูกทำร้ายร่างกาย
ขอให้เร่งสืบสวนขยายผล
นำผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกระบวนการยุติธรรมโดยเร็ว
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตาม
อันนี้รองนายกรัฐมนตรีกำชับไปนะคะ
ส่วนฝากฝั่งของการเมืองยังคงมีการแสดงความคิดเห็น
เกี่ยวกับกรณีที่จานิวถูกทำร้ายร่างกาย
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพักอนาคตใหม่
กล่าวถึงกรณีที่มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นการสร้างสถานการณ์ของฝั่งเดียวกันหรือไม่
บอกว่าการทำร้ายร่างกายครั้งนี้รุนแรงมาก
ไม่มีใครอมหิตทำร้ายพวกเดียวกัน
ไม่มีทางที่จะทำพวกตัวเอง
และขอเรียกร้องผู้มีอำนาจและกระบวนการยุติธรรม
ให้นำผู้ที่กระทำความผิดมาดำเนินคดีให้ได้
นี่เป็นการแสดงความคิดเห็นครั้งที่สองนะคะจากคุณธนากรเกี่ยวกับกรณีจานิวค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านที่ช่วยการทำงานของตำรวจ
นายจิรายุห่วงทรัพย์สสเขตคลองสามวาพรรคเพื่อไทยค่ะ

ไปดูเองเลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเลย

บอกว่าเรื่องกล้องเนี่ยจุดจากบ้านจานิวมาถึงปากซอยที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ตามจุดต่างไล่มาเลยยี่สิบสี่ตัว
หากคนร้ายติดตามจานิวมาตั้งแต่ในซอยสามารถดูกล้องได้

เดี๋ยวเตรียมยื่นกระทู้ถามสดนายกรัฐมนตรีในสภาถึงเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย
อ่านี่นะคะจะต้องไปถามกันถึงในสภาเลยนะคะ

บอกว่าเชื่อว่าไม่มีใครที่จะโง่พอไปทำร้ายร่างกายฝ่ายตรงข้าม
โดยเฉพาะยิ่งเป็นจานิวแล้ว

จานิวถูกพวกเดียวกันทำร้ายเพราะเพียงสร้างกระแสความสงสาร
สร้างภาพไม่ดีกล่าวหาฝ่ายตรงข้าม
ก็ขอประนามอันนี้เป็นคำว่าท่านะท่านะ
ก็ขอประนามคนที่อยู่เบื้องหลังให้ถูกยุบพักและติดคุก
โดยอธิษฐานให้โคศกภักดิ์ติดคุกคนแรก

แต่ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะคิดได้ว่าเป็นใคร
คงเดาได้ เขาเป็นคู่กรณีที่เขามีเรื่องกันมาตั้งแต่ต้นนะ
ค่ะไม่ได้บอกชื่อพักด้วยนะ
แต่ว่าในเฟซบุ๊คที่โพสต์ไว้เนี่ยก็เอ่ย เอ่ยนิดหนึ่ง
นายบัณฑิตจันโรธกิจซึ่งเป็นนิสิตนะคะ
อดีตนิสิตคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย
กล่าวว่าการเมืองไทยตอนนี้กลับไปสู่ยุคมืด
คนที่คิดต่างยังถูกลักลอบทำร้ายร่างกาย
จนอาการสาหัสย้อนไปในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเนี่ย
ยังมีนักการเมืองถูกดักทำร้ายเหมือนกันเลย
บ้านเมืองสงบสุขแต่เสรีภาพทางความคิด
และการแสดงออกถูกริดรอนไป
นี่เป็นการรวบรวมการแสดงความคิดเห็นถึงกรณีที่เกิดขึ้นนะคะ
สำหรับทุกฝ่ายเลย ตอนนี้มันกลายเป็น
เอาหยิบยกกรณีของจานิวเป็นการตอบโต้ทางการเมืองไปแหละ
ว่าฝ่ายไหนเป็นคนทำฝ่ายไหนเป็นคนสร้างสถานการณ์
ฝ่ายไหนต้องการผลจากการที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา

มันจะกลายเป็นบานปลายกับเรื่องของการเมืองไปมากกว่านี้

พอมาถูกเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็มีข้อถกเถียงขึ้นในสังคมนะคะ
เดี๋ยวเราจะติดตามการคลี่คลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไป
พร้อมกับคุณผู้ชมด้วยสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นนี้นะคะ